ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
เศรษฐีป้ายแดง นี่ หนูให้พี่

มันเป็นซอยสนามครี
คนแถวนี้เขาเรียกซอยโปโลครับพี่ พี่ขับวินจริงไหม สวัสดีครับน้องโทษทีครับน้อง

ไม่บอก เดี๋ยวก่อน สวัสดีคุณผู้ชมก่อน สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะสู่วาไรตี้ปากท้องของคน แอนอะไรนะ อะไรพี่ค่ะ
อยากรวย ทุกวันอาทิตย์
ป้องและก็น้องอีจ๊ะคนงามค่ะ เอางี้เมื่อกี้เถียงอะไรเขาอยู่

เอาจริงนะพี่อะนัดหนูมาร้านไก่ทอดใช่ป่ะ?

และพี่บอกว่าจ๊ะไปซอยโปโล

ลูกโปโลที่เขาขี่ม้าตีกันเคยเห็นไหม?

ที่นี่ก็คือซอยโพโร you know.

ซอยโปโลซอยสนามคลีคือที่เดียวกันครับ

มาที่ร้านไก่ทอดเจ๊กี

นี่เป็นร้านส้มตำเรียกว่าอาหารอีสานแซ่บ

ไก่ทอดเขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มใน
เคี้ยวทีนี้แบบว่ากรึ๊บกรึ๊บกรึ๊บกรึ๊บ

เขาได้รางวัลมิชลินสี่ปีซ้อน

ตามกันมาเลยครับคุณผู้ชม

แถวแถวสวนลุมถนนวิทยุนั่นเองครับ

เจอแน่นอนกับร้านไก่ทอดเจ๊กี่ซอยโปโล
เจ้าแห่งยุทธจักรไก่ทอดในตำนาน
ว่าแต่วันนี้เราจะได้เจอร้านเจ๊กีกันหรือเปล่าล่ะครับ

ไก่ทอดเจ๊ กี ซอยโปโลด้วยอ่าถึงแล้วนะครับ
เอาจริงนะหนูเห็นแล้วคนหนึ่ง ออร่ามาก

อันนี้เขาเรียกว่าเขาชื่อเจ๊ผ่องศรีจ้ะ

รอดู เล่นเคิร์มด้วย
ดูไก่สิ ไก่บอกว่ากินฉันสิ ทำไม
ไปเร็วไปเร็ว โอ้ยนี่ก็พร้อมกินแล้วเกิน
สวัสดีครับแม่ผ่องศรีครับ สวัสดีค่ะ
หนูอยากรู้ว่าถ้ามาร้านแม่

คอหมูย่างปลาช่อนลุยสวนครับ
ตำปูม้า ทอดมันปลากราย ไปนั่งรอเลยไหม?
นั่งรอเดี๋ยวให้แม่เรียกว่าอธิบายพร้อมอาหารชุดใหญ่เลย

แต่ตอนนี้ให้แม่พองเขาเคลียร์ออเดอร์

คนเยอะมากร้านคนแน่นมากจริง

เพราะว่าไม่มีส่งถึงบ้าน

อ๋อคือแม่กีเนี่ยขายลาบอีสานแล้วแม่ผ่องขายอาหารใต้ ค่ะ

ไปเห็นคนขายลาบที่ซอยร่วมฤดี

แล้วคุณแม่ก็เลยมาสับหมูทำลาบขายอันดับแรก

แม่ แต่แม่เนี่ย
เจ๊กีเนี่ยแล้วก็แม่เนี่ยเป็นคนใต้

คือมาเห็นเนี่ยคือแม่ซื้อมาทาน

เราเราทำได้ไม่เห็นจะยาก
ขายไปแม่ก็ทำส้มตำเพิ่มขึ้นมา

คุณแม่กีไปเปิดแผงลอยที่กรมศุลกากร
แม่ขายอาหารใต้อยู่ติดกัน

คุณแม่กีก็จะให้หลานสาวคนหนึ่งใส่ถุงแล้วไปเดิน

เราเห็นแล้วเออทำไมเราไม่ทำแบบที่แม่ทำ
แม่ก็เลยเอาใส่ถุงแล้วก็เดินไปตามออฟฟิศ

แล้วยามเขาให้ขายเขาโดนอะไรไหมแม่?
ลูกค้าที่มาทานที่ร้านเนี่ยน่ารัก

เราก็ไปเข้ายืนอยู่ข้างห้องน้ำ

ไก่เจ๊กีมาใครอยากได้บ้างแม่
แม่แล้วหนูอยากรู้ว่าความน่ารักที่เขาให้เราเนี่ย

ฉันต้องไขประตูให้คุณเข้าไปขายอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่า เขาอาจจะสงสารเราด้วย
แม่ตอนนั้นคือแม่ท้องอยู่ด้วย

เดินจนว่าเราไม่เคยรู้ว่าคนท้องแก่เนี่ย

คือแม่เดินบางครั้งแม่รู้สึกว่ามันจุกข้างท้องเนี่ย

พอหยุดสักพักนึงเขาก็จะคลายตัว
คือเราข้ามถนนไปบางครั้งตึกห้าชั้น

แต่ถ้าแม่ขายไม่หมดแม่ไปมหาลัยจุฬา
คณะเภสัชเนี่ยก็จะมีตึกเก่าอยู่ประมาณห้าชั้น ก็จะติดกันนะ
แม่ก็จะเดินขึ้นไป แล้วทุกทุกคนที่เห็นเราเนี่ย
คือจำเราได้หมดเลยช่วยกันซื้อ
คือทุกคนลูกค้านี่น่ารักมากมันมีบางคนเหมาเลยก็มี
กี่เดือนฮะที่ยังยังเดินขายอยู่

ก็คือเอาเป็นว่าขายจนกระทั่งคลอดเลยนะ
ใช่ค่ะคือคือเราไม่อยากให้ของที่เหลือเนี่ย

ในความคิดของแม่คือแม่น่ะไม่มีความรู้แม่จบแค่ป สี่

ถ้าเราทำแล้วเราจริงใจที่สุดแม้ว่าบุญช่วยเราได้นะ
สุดยอดไปเลยล่ะครับแม่ผ่อง
เพราะความจนสอนให้แม่สู้คิดหาทางออกจนได้
แม่พองบอกไม่ต้องคิดซับซ้อนถ้านั่งรอเงินก็ไม่มา
แต่ถ้าเดินปุ๊บเราได้เงินปั๊บลูกก็มีกินแบบนี้นั่นเองล่ะครับ
ที่สำคัญถือเป็นการแก้ปัญหาให้ลูกค้า
ไม่ต้องเดินลุยฝนมาร้านเองก็ยังได้กินของอร่อย
แม่พองเดินเร่ขายถึงที่จนลูกค้าเก่าติดใจ
ลูกค้าใหม่ได้ลองได้รู้จักร้านเพิ่มไปอีก
เป็นหญิงแกร่งใจสู้มากจริงเลยล่ะครับ
จนมามั่นคงเนี่ยแม่ฝ่าฟันมาพอจำได้ครับก่อนมันจะอยู่ตัวเนี่ยกี่กี่ปีครับผม

ตอนนั้นป้ายหน้าร้านแม่ชื่ออะไรครับ
ตอนแรกแม่เขาขายลาบ ลาบและส้มตำ

จนตอนนี้ไก่ทอดเป็นเมนูที่เรียกว่า มีแต่คนพูดถึง

แล้วก็ทอดทั้งซีกทอดทั้งตัวซึ่งชาวบ้านก็ไม่ทำกัน
ไก่ที่ไม่มีแป้งแล้วก็กระเทียมก็ไม่มีแป้ง

เห็นว่าคิดว่าของขึ้นชื่อที่คนสั่งผลิตสั่งเพิ่มด้วยคือกระเทียม
อันนี้ก็คือเหมือนสูตรที่แม่ทำมาสมัยกินแถวบ้าน

เฮียถามแม่ขนาดนี้พาแม่ไปอำเภอไหมคะ อยากพาไปอยู่จะบ้าเลย

คือกว่าจะมีวันนี้พูดเลยว่าไม่ได้ง่ายอย่างที่เราเห็น
พี่อย่าสงสารแค่แม่สงสารหนูเถอะ

กลิ่นไก่แม่คือแบบโอ๊ยหนูหิวมาก โอเค
งั้นจัดเซ็ตชุดใหญ่ให้เศรษฐีป้ายแดงหน่อยนะครับ

อ่าโอ้โหอลังการสมใจน้องจ๊ะ
จะมาฮืออย่างนี้ได้ยังไงขนาดนี้มันต้องโอ้

เรียกว่าจริงเมนูที่เจ๊กีเนี่ยมีเป็นร้อยเลย
แต่วันนี้แม่ผ่องคัดมาแบบไฮไลท์
อ่า อ่าแนะนำเมนูแรกของร้าน
เป็นปลาเป็นแล้วก็เครื่องสมุนไพร

ส้มตำปูม้าปูม้าเป็นปูม้าละนองค่ะ ต้องระนองเพราะว่า
ที่ทำมาทั้งหมดไม่ว่าของระนองนี่ดีที่สุดแล้ว
อะมาถึงนี่เลยครับคอหมูย่าง คอหมูย่างค่ะ
เห็นแม่บอกว่าเป็นส่วนพิเศษ ใช่ค่ะ ยังไงครับแม่
เป็นคอหมูมันมีหลายเกรดหนูแม้มันจะเหนียว ค่ะ
แล้วก็มันเยอะ อันนี้ก็เอาคอล้วนๆในหนึ่งตัวมีแค่สองชิ้นอะครับ
โค้งด้านซ้ายด้านขวาคือความ อ่าเดี๋ยวต้องได้ลองนะฮะ
อันนี้ครับแม่อันนี้ ทอดมันปลากรายค่ะ
เนื้อปลากายแท้จะไม่มีแป้งเป็นเนื้อปลากายที่เรามาตีเอง
และแล้วมาถึงเมนูที่เรียกว่าทุกคนต้องรู้จัก

คือไม่มีแป้งไก่สดมาทุกวันค่ะ

บางทีกินกระเทียมขอพิเศษสั่งเพิ่มอร่อยยิ่งกว่าไก่

หนูไม่ไหวแล้ว โอเคโอเคอะให้น้องจ๊ะชิมก่อนจะเริ่มจากอะไรจ๊ะ
ร่อยมากคือต้องบอกเลยว่าลาบเนี่ยแม่ปกติเนี่ยหนูเป็นคนกินเผ็ดมากนะ
เผ็ดต้องเผ็ดเลยแต่อันนี้ไม่ได้เผ็ดนะแต่แบบกลมกล่อม
แล้วมันนัวแม่ สะดุ้งไหมขนลุก มันเหลี่ยมกล่อมมาก
โอ้อร่อยอะ เรียกกลมอะไรอะ ไม่แก้ด้วย กลมกล่อม

เป็นบุญมากเลยอะ เป็นบุญแม่ด้วยที่พวกหนูมาเนี่ย ขอบคุณมากค่ะ พี่

เอ๊ะทำไมลูกน้องแม่ทำอย่างนี้เนี่ยไหนถั่วไหนถั่วไม่มี
ไม่ครบไม่ได้ไปเอาถั่วมา นี่ ไง นี่ไงแม่แม่ แม่ดุอะไร ผมใช่ไหมฮะ เชื่อแล้วว่าแม่เป็นคนห้าวจริงๆไปเอาถั่วมา วิ่งแบบ อะไรคะ น้องเมื่อกี้เห็นวิ่ง วิ่งใหญ่เลยนะ เออเมื่อกี้ที่แม่แม่บอกไปไหนนี่แหละ นี่แหละ หนูต้องใส่ ถั่วด้วย
มันกลมกล่อมมันละมุนมันแบบ โอ้โหนั่งกินแล้วแบบนึกถึงอยู่ชายทะเลเลยอะคือส้มตำแม่
ได้อารมณ์ว่าปลาเต็มๆไม่ได้ว่าเคี้ยวแล้วแบบเขาเรียกซุยๆมีแต่แป้ง

เอาเร็วแล้วสุดท้ายจะจบด้วยเมนูสุดยอดอลังการทีเด็ด
ได้รางวัลมิชลินเรียกว่า สี่ห้า ปีซ้อน
แม่คือแบบเนื้อนุ่มมาก

มันรสชาติแบบว่าเค็มแบบปลาแรมปลาแรมแต่อร่อยอะ
ขอชิมนี่ก่อนเลยแยกชิมกระเทียมก่อน

ใครเป็นสายกระเทียมเจียวต้องต้องต้องโดนเลยนะครับ
เวลาเป็นคนออกกำลังกายเวลากินอกไก่อะ
มันจะฝืดคอมันจะแห้งเพราะว่าแบบ
เราอยากบึกไม่กินอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ที่นี่พูดเลยว่าไม่ฝืดคอแล้วก็ไม่รู้ชุ่มฉ่ำด้วยอะไร
แต่ว่าไม่มีมันนะ แต่ไม่ฝืดคอแล้วก็อร่อยมากครับผมเด็ดครับ
นี่แหละครับตำนานร้านไก่ทอดแห่งซอยโปโลที่ไม่ควรพลาด
ส่วนตอนนี้มีอีกหนึ่งตำนานที่ไม่ควรพลาดมาแนะนำเช่นกัน
กับร้านราดหน้ายอดผักที่อยู่คู่กับสารเจ้าพ่อเสือมานานกว่า สี่สิบ ปี
ดูแลโดยพี่เมงคนนี้นี่แหละครับร้านนี้เขาขายดิบขายดี
มีลูกค้าแวะเวียนกันมาลิ้มลองกันอย่างไม่ขาดสาย
จนสินแสชัยต้องขอมาพิสูจน์ความอร่อย
ที่สำคัญเนี่ยครับจะขอมาสำรวจห่วงจุ้ย
เพื่อที่จะนำมาบอกต่อกับคุณผู้ชม
พร้อมทั้งช่วยเหลือให้การค้าขายของร้านนี้
เห็งปังรวยมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองล่ะครับ

ได้ข่าวว่าที่เนี่ยได้รับรางวัลมิชลินมาสองปีซ้อนเลยเนาะ ใช่

เนี่ยผมอยากจะรู้ว่ามีสูตรอะไรเด็ดมั่ง
ราดหน้าของเราก็คือมันเป็นแบบน้ำของมันอะ ครับ
อร่อยแบบไม่ต้องปรุงถ้าใครกินรสจัดถึงจะต้องปรุง
แต่ถ้าใครไม่จะไม่ทานรสจัด ทานได้เลยอร่อย ครับ
ผมเชื่อแล้วนะครับเพราะว่ามีไรเดอร์
โอ้โหห่อคนหนึ่งสามสิบสี่สิบถุงทุกคนเลย
ขออนุญาตเขาขอตรวจห่วงจุ้ยหน่อยว่าเอ๊ะทำไมมันขายดีจัง
แม่เข้าไปสำรวจกันด่วนจะได้ช่วยให้ตำนานราดหน้ายอดผักสี่สิบปี
แห่งแพ่งนาราร้านนี้ขายดีปังยิ่งกว่าเดิม
สำรวจแล้วห่วงจุ้ยเป็นยังไงบ้างล่ะครับสินแส
ร้านนี้นะครับทิศทางหันดีมาก
เพราะหันไปทางทิศตะวันออกหลังพิงตะวันตก
ซึ่งพลังแห่งยุคของมันดีมากดีมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดแล้ว
แบบนี้นี่เองเพราะร้านหันไปทางทิศตะวันออก
ตามหลักห่วงจุ้ยบอกว่าร้านค้าที่หันไปทางทิศนี้
จะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว
ส่วนทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสินแสบอกว่าคือทิศเหนือ
คนที่กำลังทำการค้าควรจะหลีกเลี่ยงการหันหน้าร้านไปทางทิศนี้นะครับ
ว่าแต่ร้านนี้เนี่ยมีจุดอ่อนอะไรที่ควรแก้ไขไหมล่ะครับ
ร้านนี้พอเราเข้ามาเนี่ยนะครับจุดเสียของเขาก็คืออยู่ที่กระจก
กระจกเนี่ย คือตัวทำลายเลยเพราะว่าหนึ่งกระจกเหมือนกับอะไรที่มันทะลุไปข้างด้านหลัง

เรื่องแรกห้ามติดกระจกไว้ที่กลางบ้านตามหลักห่วงจุ้ยเชื่อว่า
จะทำให้ทรัพย์ทะลุไปอีกที่หนึ่งนั่นเองล่ะครับ
ทางที่ดีควรติดไว้ด้านข้างของอาคารแทน
สินแสบอกว่าถ้าทำแบบนี้จะช่วยทำให้เก็บเงินได้
ว่าแต่มีจุดอื่นที่ควรปรับอีกไหมล่ะครับสินแส
ก๊อกน้ำซิงค์น้ำอยู่ในตึกและประธานของบ้านห้ามเด็ดขาดเพราะว่าน้ำมันจะพาสิ่งต่างๆไหลออกไปทั้งหมดเลยไม่ว่าทรัพย์หรือว่าอะไรต่างๆ

อีกหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือห้ามวางอ่างล้างมือ
ซิงค์น้ำไว้ตรงกับประตูทางเข้าออก
เพราะตามหลักห่วงจุ้ยเชื่อว่าจะทำให้ทรัพย์ไหลออกอย่างรวดเร็ว
หามาได้เท่าไหร่ก็ใช้จนเกือบหมด
แต่เพื่อเป็นการการันตีความชัวร์
อยากจะรู้จริงเลยครับว่าพี่เมงเนี่ย
เขาหมดเงินไปกับอะไรล่ะครับสินแส

แต่เงินมันหายไปไหนหมดนะครับ

คุณเอาไปปรับใช้ดูเงินมันจะนิ่ง ไม่ใช่แค่ร้านค้าเท่านั้น
นะครับคุณผู้ชมบ้านเรือนที่อยู่อาศัย
จนถึงโรงงานใหญ่ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วย
เหมือนกันสินแสเขารับประกันเลยว่าปรับแล้วรู้เรื่อง
ช่วงหน้าจะพาไปพบกับเส้นทางรวย

บอกเลยว่ากว่าจะกลายมาเป็นเศรษฐีที่โด่งดัง

ผ่องศรีเคยเจอกับวิกฤตที่หนักมาก

เศรษฐีป้ายแดง คุณผู้ชมครับน้องจ้าครับ
จะบอกว่าที่เด็ดเนี่ยไม่ใช่แค่ไก่ทอดเจ๊กี
เราชิมมาเนี่ยเรียกว่าอร่อยกันแทบทุกเมนู

แล้วร้านเจ๊กีโดนอะไรบ้างครับ

แม่ก็คิดหมูขึ้นมาปลาขึ้นมา

มีหมูแดดเดียวมีหมูย่างมีอะไร
คือสมัยนั้นหมูย่างเป็นไม้แม่ก็ทำ
ก็เลยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเหมือนที่แม่บอก

จะมีปลาช่อนลุยสวนปลากระพงน้ำปลา
ปลาทับทิมทอดกระเทียม

คือทุกอย่างแล้วก็เวลาเราคิดอะไรขึ้นมา

พอเราทำทานได้คนหนึ่งก็ต้องทานได้
แล้วก็ลองทำขึ้นมาก็ขายได้
ต้องบอกว่าถึงแม้แม่ผ่อง
จะเจอวิกฤตที่หนักสุดของการขายอาหารมาแล้ว
แต่ด้วยความใจสู้ไม่จมปลักกับปัญหา
แต่กลับมองหาวิธีแก้และปรับเปลี่ยนกล้าลองอะไรใหม่
เติมเมนูอร่อยจากวัตถุดิบที่หลากหลาย

ยังเดินหน้าต่อไปได้และกลายเป็นว่ามีเมนูเด็ดอีกหลากหลายเมนูที่กลายมาเป็นจานเด็ดประจำร้านไม่แพ้ไก่ทอด
อย่างปลาช่อนลุยสวนจานนี้นี่แหละครับโอ้โหน่ากินจริง
แต่คุณผู้ชมครับนอกจากอุปสรรคที่ผลักดันให้แม่ผ่องศรีสู้ไม่ถอยแล้วเนี่ย
คู่แข่งร้านใกล้เคียงที่ผุดขึ้นมาราวดอกเห็ดก็เป็นแรงกระตุ้นให้สู้ยิบตาเช่นกันครับ
แล้วจริงหรือเปล่าแม่ที่แบบว่าการที่เรามีคู่แข่งอะทำให้เราแบบฮึดสู้
พอมีคู่แข่งคือพอเขาเห็นเราขายดีของแม่แต่ก่อนริมถนนนั่งเต็มหมด
ทีนี้จะมีคู่แข่งมาเปิดใกล้ๆหนูเชื่อไหมว่า การที่เราขยายเวลามาเนี่ยมันคือกำไรเพิ่ม
ถ้าเราขายเวลาสั้นๆน่ะมันเหมือนเราได้ทุนกลับมาถ้าเราปิดเร็วเขายังเปิดอยู่ ค่ะ
ลูกค้าเราจะต้องมาชิมเขาแม่เปิดถึงคือเปิดถึงสามทุ่มเลย

แม่การที่แม่บอกว่าแม่เปิดเช้าแม่เปิดตั้งแต่กี่โมงคะ

ประเทศอะแม่ เออ เออเขามากินไก่ทอดยังไงนะ นะฮะ ก็ไม่รู้สินะ ก็คือมีป้ายอะไรต่ออะไร หนูลองดูข้างหน้า แม่บอกก็ไม่รู้สินะตอบ แม่ ดู
ต้องดูข้างหน้าห้องแอร์ว่ามีอะไรบ้างนะแม่
บางชนิดส่งมาจากต่างประเทศ
ที่พูดถึงคือเรื่องของร้านเจ๊กีครับ
เราจะได้รางวัลมิชลินไกด์มาถึงสี่ปีซ้อน

แม่รู้ไหมว่าเออคณะนี้มันเป็นคณะแบบ
มิชลินไกด์มาทดสอบ นี่เขาเรียกว่าได้รางวัลมิชลินไกด์ถึง สี่ ปีซ้อนนะฮะ ไม่รู้
เรียกว่าดีใจไหมแม่ ดีใจกับภูมิใจต้องขอบคุณลูกค้า
ทั้งหมดแหละที่ อุดหนุนเรามาถึงสามรุ่นเหมือนกัน
เลยกลายเป็นว่าตอนนี้คนต่างชาติใครไปใครมา
ร้านเจ๊กีเคยมีฝรั่ง

ติดต่อให้ไปทอดบนตึกนั้นเป็นยังไงครับแม่

โอ้โห เหมือนกับว่าโอ้โห rooftop หรูๆเลย

แม่ขึ้นไปดูแล้วมันจุดที่เขานั่งชมวิว
ต้องมานั่งแต่งตัวสวยอย่างนี้
แล้วมาไก่เราเนี่ยไปติดผมติดอะไรก็

จะทอดให้จ้าดูแม่ไม่หวงสูตรเหรอ
อ๋อไม่ โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกสมองน้ำปลาทองจำอะไรไม่ได้ จำไม่ได้หรอก จ๊ะนงผณี
จากนี้จะเลิกกินไก่ดิบแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับ

แม่พองตัวจริงคนจริง

ช่วยแม่เลยพี่ช่วยเลยช่วยเลย

ไก่นี่เราหมัก นานได้ไหมกว่าจะลงกระทะได้ เอ่
หมักประมาณยี่สิบนาที

พอหมักแล้วสิบห้า ยี่สิบนาทีเราก็เอาขึ้น

เอาออกจากน้ำที่หมักแล้วก็ใส่ถุง

นี่คือไก่ไม่แช่แข็งไม่แช่ฟีด

ครับผม แล้วก่อนที่จะลงให้ดูว่ากระเทียมลงไปดูสิ
ลงอ่านี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโยนโยนแล้วเดี๋ยวโดนตีเดี๋ยวโดนตี เอาแม่เอาสักทีแม่เอาสักทีหนึ่งก่อน อ่านี่ลงให้ดูอีกทีค่อยๆลงนิ่งๆ

เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้ว
แล้วเทคนิคการทอดมีอะไรไหมครับแม่?
อ้าว หลับไฟ
ตอนนี้ก็คือลงไปแล้วอ่า แล้วก็เกลี่ยหน่อยนึงให้จมน้ำมัน

ใช่เพราะว่าแม่ทอดข้างในทีละสามกระทะ
แม่แล้วเขาบอกว่าเวลาเราทอดไก่เนี่ย
สำคัญมากคือการควบคุมไฟ

หนูมาซื้อกินเถอะหนูอย่ามาทอดเลย คือ

คือมันยากมันเป็นเทคนิคที่เรียนรู้มาทั้งชีวิต

กินเนี่ยเนี่ยหนูดูหนูดูเนี่ย

และทุกวันนี้ก็ไม่ต้องมาเองแล้วโทรสั่งก็ได้นะแม่เนอ
อ่ามาแล้วนี่เซตแรกเซตแรก

ปกติกระเทียมแม่เอาออกอยู่แล้วจากไก่ที่หมัก

เราก็เอากระเทียมเหลืองๆขึ้นมา
เพื่อไม่ให้น้ำมันไหม้ อืม
เอาละฮะนี่นะฮะเสร็จมาแล้วหนึ่งเซตนะครับ

เดี๋ยวไปนั่งเม้ามอยกันต่อนะครับ
นี่แหละครับเคล็ดลับการทอดไก่
ให้หนังกรอบเนื้อนุ่มใน

ไงเฮียฝีมือ

แต่จริงฟังแม่เล่าเนี่ย

มันก็ไม่ได้ง่าย งั้นวันนี้ อ่า

ขอให้แม่ให้ข้อคิดว่าสู้ยังไงยังไงดีครับ

ไม่รู้สิแม่ว่าถ้าคนเราถ้าสู้นะ
เรามีแค่หนึ่งปากสองเท้าสองมือทำไมมันจะอยู่ไม่ได้ ค่ะ
ขออย่างเดียวอย่าเล่นการพนัน

ติด ค่ะ อุ้ยอะไรอะแม่หนูไม่เคยนะ อืมเลิกยังแล้วเรา

จากกำลังใจที่ดีที่แม่พองส่งให้แล้ว

แถมท้ายอีกด้วยล่ะครับ

คือหมูแดดเดียวเจ๊กี่
เป็นหมูสันหั่นชิ้นพอดีคำนะครับ

หรือโทรสั่งอาหารจากร้านเรานะครับ

เราจัดส่งหมูแดดเดียวแช่แข็งเจ๊กี

ให้เอาไปลองทอดอร่อยทานที่บ้านเลยครับ

ใครอยากจะมาชิมร้านแม่
ต้องมาชิมที่ไหนเบอร์อะไรติดต่อยังไงแม่คะ
ร้านเจ๊กีซอยโปโลถนนวิทยุ
ซอยสนามคลีวงเล็บโปโล
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่ม
ยังไงก็แม่ขอขอบคุณลูกค้านะฮะ

รุ่นคุณทวดคุณปู่คุณย่ามาถึงรุ่นลูก
แม่สามรุ่นลูกค้าก็สามรุ่น และแต่ตอนนี้แม่เปิดที่เซ็นทรัลชิดลมด้วย ยังไงก็สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่น ใช่ สรุปให้แม่หน่อยนะ ตอนนี้มี สาม สาขานะ ที่ซอยโปโลนวมินทร์และค่ะ

หมักการทอดไก่ให้ด้วยเพื่อใครที่สนใจจะเอาไปทำขายเป็นอาชีพเสริมก็ไม่ว่ากัน
ถือเป็นการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้นั่นเองล่ะครับแต่นอกจากการสร้างอาชีพแล้ว
คนเราก็ต้องหาที่พึ่งทางใจเพื่อจะได้เห็งปังรวยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นกระแสอย่างมาก
ในช่วงนี้ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือองค์ท้าเวสสุวรรณแห่งวัดจุลามณี
ที่จังหวัดสมุทรสงครามแห่งนี้ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ
ที่นี่เต็มไปด้วยผู้คนที่แห่กันมากราบไหว้จนเกิดเป็นกระแสรถติดยาวเป็นกิโล
แล้วทำไมคนถึงมุ่งตรงไปที่แห่งนี้ตามตำนานเขามีความเชื่อกันอย่างไร
เราไปถามผู้รู้อย่างหมอไก่พอพาทินีกันดีกว่าครับ ตามตำนานท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นพราหมณ์
ผู้ร่ำรวยจากการค้าการขายนะคะและท่านยังเป็นผู้ที่ใจบุญค่ะ
คอยบริจาคทานให้กับผู้ยากไร้อยู่เสมอนะคะ ด้วยเหตุผลนี้เองนะคะ
ท้าวเวสสุวรรณท่านจึงกลายเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่คอยดลบันดาลให้ผู้ที่มากราบไหว้บูชาท่านมีโชคมีทรัพย์นั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะคุณยังสามารถขอพรท้าวเวสสุวรรณในด้านอื่นๆได้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการค้าการขายแม้กระทั่งในเรื่องของความรัก
คุณก็ยังสามารถขอพรกับท้าเวสสุวรรณได้ด้วยค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองและช่วงต้นปีแบบนี้
รายการเศรษฐีป้ายแดงและน้องใบตองจะพาทุกคนไปหมู่ให้ปังปังปังต้อนรับปีใหม่
กันที่วัดแห่งนี้เพื่อสัมผัสแรงศรัทธาและพาไปไหว้พระขอพรองค์ท้าเวสสุวรรณกันถึงที่เลยล่ะครับ
คุณผู้ชมคะมาถึงวัดจุฬามณีแห่งนี้แล้วนะคะ แต่หลายๆคนบอกว่าอ้าวทำไมไม่พาไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ
ใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวเราได้ไปกราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณอย่างแน่นอน
แต่ว่าช่วงนี้เราต้องมาดูเรื่องราวของประวัติความเป็นมาของวัดจุฬามณีกันก่อนนะคะ
และผู้ที่จะมาให้ข้อมูลความรู้ของเราก็คือนี่เลยค่ะพี่เจ๋งค่ะสวัสดีพี่เจ๋งค่ะ

พี่เจ๋งค่ะที่ที่เราอยู่ตรงนี้คือ
อุโบสถหรือที่เราเรียกภาษาชาวบ้านคือโบสถ์
คือโบสถ์แห่งเนี้ยเป็นดำริของอดีตท่านเจ้าอาวาสก็คือพระครูโกวิทสมุทรคุณหรือหลวงพ่อเนื่องโกวิทโทนะครับ
ได้ดำริให้สร้างโบสถ์จตุรมุขก็คือโบสถ์ที่มีทั้งสี่ทิศ
และไฮไลท์สำคัญ ในโบสถ์อุโบสถหลังนี้นะครับ ก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนัง ค่ะ
รอบโบสถ์ ผนังโบสถ์ ก็ คือจริงๆวัดจุฬามณีเนี้ยสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาใช่ครับ ใช่ นะครับ
ใช่แต่ที่ขาดไม่ได้คือนี่ ที่เรานั่งกันเย็นๆ อากาศร้อนๆ ก็คือ อันนี้คือ เย็น มากอะ
เหมือนเหมือนหินอ่อนแต่ว่าทำไมเป็นสีเขียวอะคะ
เป็นหินอ่อนหยกนะครับจากอาฟกานิสถาน เนี่ยนำเข้าสินค้านำเข้า ฮะ
มาจากอัฟกานิสถาน อันนี้เป็นไฮไลท์ของในพระอุโบสถแห่งนี้

ในโบสถ์นี้นี่สำคัญเลยนี่

พระประธานศิลปะแบบสุโขทัยปางมารวิชัย
ในอดีตก่อนที่จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยชาวบ้านก็เคยมากราบไหว้ขอพรกันอยู่เนืองๆ
ส่วนมากมาขอพรว่าให้หายเจ็บหายป่วย
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัย
แล้วอีกหนึ่งจุดที่เราจะต้องไปหลังจากนี้ก็คือ
ก็คือองค์ท้าเวสุวรรณและสรีระสังขารองค์หลวงพ่อเนื่อง
ในสาราเรือนไทยไม่เน่าไม่เปื่อย
ถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวสถานที่ต่อไป
เราจะไปกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อเนื่องกันค่ะ
อีกหนึ่งจุดสำคัญของวัดจุลามณีแห่งนี้นั่นก็คือ
สาลาเรือนไทยไม้สักหลังนี้นี่แหละครับ
เขาบอกว่าต้องเข้าไปไหว้อดีตเจ้าอาวาสพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
ที่มรณภาพไปแล้วแต่สรีระสังขารไม่เน่าเปื่อย
เชื่อกันว่าใครที่มากราบไหว้จะเกิดสิริมงคลกับตัวเองนั่นเองล่ะครับ
คนที่รู้จักวัดจุลามณีในยุคก่อน
ท่านเจ้าวาดปัจจุบันก็คือองค์หลวงพ่อเนื่องนี่แหละ ค่ะ
นะครับเพราะท่านไปเป็นเกจิอาจารย์ พระเครื่องวัตถุ มงคลต่าง อ๋ อวัตถุมงคล

จะสังเกตว่าสาลานี่สวยงามมาก
ขอทราบได้ไหมคะ มูลค่ายังไงบ้างคะ?
เป็นสาราเรือนไทยไม้สักทอง นะครับ ค่ะ
ลงลายเขาเรียกว่าลายรดน้ำเนี่ยทำด้วยทองคำแท้ค่ะ
ต่ำต้องมีถึงสองสามร้อยล้าน
หู เพื่อให้สมแห่งเกียรติแห่งองค์อดีต

ซึ่งหลวงพ่อเนื่องก็ก็หลายๆคนก็ร่ำลือในเรื่องของ

ซึ่งในสาราไม้เรือนนี้มีหายเอาไว้ให้ล้วงด้วย

เอาไว้เสี่ยงเสี่ยงเล็กน้อย ซึ่งพี่เจ๋งไม่ต้องพูดเยอะค่ะ
เพราะว่าหนูทำการเสี่ยงไปเรียบร้อยแล้ว

แต่ว่าขอหลวงปู่เนื่องแล้วค่ะ
แหมเรื่องแบบนี้เนี่ยไม่เคยรีรอเลยนะน้องใบตอง
และแล้วก็มาถึงสถานที่ที่เป็นไฮไลท์ของวัดแห่งนี้

ว่าแต่ที่นี่นะครับมีองค์ท้าเวสวรรณตั้งสององค์

แต่เดิมเนี่ย ที่นี่คือศาลแรกองค์เนี้ย ค่ะ ค่ะ

นะครับคือปั้นโดยศิลปินแห่งชาติ

แต่องค์นี้บางคนงงไหมเอ๊ะทำไมยักษ์ไม่ยืนอย่างนี้
ปกติเอ๊ะบางคนสงสัยว่าท้าเวสุวรรณตกลงเป็น

อันนี้ก็คือปางจตุมหาราธิกา

องค์นี้คือผู้ที่ให้ทุกอย่าง

ก็คือหลาย ๆ คนจะจำภาพองค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นยักษ์ถือกระบอง

เออหนึ่งบรรยากาศดีข้างหลังวัดแล้วหลังพระอุโบสถถ่ายรูปมันสวย

มีการขอโชคลาภแบบที่ผมยังไม่รู้มาก่อนเลย

ให้เขาเอากระเป๋าตังค์ใส่ทองใส่แล้วรัดถุงแล้ววนล่อม

ได้เข้าไปอยู่ในคันชองท่าน ท่าน

เหมือนเป็นกระจกสะท้อนเหมือน
เหมือนท่านถ่ายรูปเรา ถ่ายรูปเราเก็บไว้
ว่าเราได้อธิษฐานและขอให้สำเร็จแบบนั้น

แต่ความศักดิ์สิทธิ์นั้นเหมือนกันครับคุณผู้ชม
แต่อีกเรื่องที่ยังคงสงสัยนั่นก็คือ
ทำไมต้องเป็นดอกกุหลาบสีแดงด้วยล่ะครับ
กุหลาบแดงเนี่ยเป็นสีแห่งความเจริญรุ่งเรืองของคนจีน
เป็นสีแห่งการเคารพนบไหว้สีแห่งความศักดิ์

มงคลสีความเจริญงอกงาม
ก็เลยใช้กุหลาบแดงขออะไรมันจะได้แรง

ขออะไรปุ๊บจะได้เคารพนบไหว้กลับมา

แต่ถ้าสำนักอำภาวานี่จะใช้ดอกจำปี

ใช่เพราะจำปีนั้นมันจะขึ้นในที่ที่อุดมสมบูรณ์
ก็คือจะมีทรัพย์สมบูรณ์ ใช่

เป็นที่มาของเหรียญที่ห้อยเนี่ยเขาเรียกเหรียญจำปี

เราก็จะใช้ดอกกุหลาบเก้าดอก

การไหว้สการะบูชาหน้าท่าน
ใครที่ปรณาตัวเป็นลูกศิษย์ท่านแล้ว

มาถึงที่ขนาดนี้จะไม่ไหว้ขอพร

แต่อย่าลืมขอให้เรตติ้งรายการ
พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นด้วยนะครับ

บอกเลยว่าได้ความรู้เยอะแยะมากมาย
ขอบคุณพี่เจ๋ง มากๆ นะคะที่ สละ เวลา โอ้ ขอบคุณมากขอบคุณ

ทำให้การทำมาค้าขายของเรา

หลังจากในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา

ตลาดด้านนอกเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาคึกคืน

ขอพรท้าเวสสุวรรณไหมตอนมาขาย

เป็นกระแสที่โด่งดังมากเลยล่ะครับ
และกลุ่มคนที่ได้อนิสงฆ์ไปเต็มนั่นก็คือ
พ่อค้าแม่ค้าด้านหน้าวัดจุลามณีนี่แหละครับ
บางคนเนี่ยขายของที่นี่ไม่กี่เดือน
ตั้งตัวได้ใหม่เลยนะครับ
อิ่มบุญแล้วนะคะ เดี๋ยวมาหาของกินกัน

ตอนนี้มาขายบะจ่างอย่างเดียวเลยครับ ทำไมถึงตัดสินใจมาขายบะจ่างรอบนี้
ตอนที่อยู่ในร้านซีฟู้ดมันก็พอขายได้
คือเคยขายอยู่ในร้านซี ฟู้ดมา ก่อน เคย ใช่ ใช่แล้ว เราก็พอมีฝีมืออยู่บ้างก็ เออ

ทำไมคุณลุงต้องเลือกทำเลที่วัดจุลามณีอะคะ?
วัดก็คนเยอะนะลองลองมาถ่ายค่ะ
ไม่ได้ไหว้ที่องค์ท่านแต่ว่าอธิษฐานในใจว่า
ขอให้ได้ที่ที่ขายที่วัดเนี่ยขอให้ขายยั่งยืน
แล้วหลังจากไหว้เสร็จเป็นยังไงคะ พอไหว้เสร็จ
ลูกค้ามาถึงก็สั่งบะจ่างห้าสิบลูก
ขนลุก วันที่ขายดีที่สุดเลยเคยขายได้กี่ลูก ครับผม
พัน สามสิบบาท หนึ่ง
เพราะฉะนั้นใบตองมาแล้วขอสองลูกค่ะ ครับผม

บอกเลยว่ายังมีพ่อค้าแม่ค้า
ที่ขายดิบขายดีในยุคโควิดแบบนี้ได้
ตั้งแต่มาขายที่นี่และได้กราบไหว้
ท้าเวสวรรณอีกหลายคนเลยล่ะครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปกินข้าวหลามอีกร้านหนึ่ง
เมื่อกี้เล็งไว้ เล็งเล็งไว้จริงๆนะ

ฝ่าครับ วันหนึ่งขายเยอะขนาดไหนเนี่ย

ตั้งแต่ยี่สิบห้าแล้วก็มาสามห้าแล้วก็มา
สี่สิบ หมดภายในครึ่งวันน่ะ
ขออนุญาตนะคะเห็นโดดเด่นมาแต่ไกลเลยว่าเราอะบูชาท้าวเวสสุวรรณได้มายังไงเล่าให้ฟังหน่อย ครับผม ครับผม
ก็มาที่นี่ก็ตั้งใจว่าถ้าเกิดว่าขายดีมีลูกค้ามีคนเมตตาก็จะบูชา

ขอให้ขายดีๆให้ได้ยอดเยอะๆให้มีคนเมตตาปราณีสงสารจะบูชา
หลังจากบูชาศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นยังไง ก็

ดีขึ้น ครับผมดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม

หมดแล้วครับผมต้องไว้โอกาสหน้าครับ ครับผม ถาดเปล่าก็ได้
โอ้เดินมาคอแห้งค่ะเจอร้านมะพร้าวอ่อนลูกละสิบบาท
แม่ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะแม่ขายมานานหรือยัง
สิบกว่าปีแล้วค่ะ สิบกว่าปีแม่ได้แบบอธิษฐานขอพร
จากท้าเวสสุวรรณไหม ขอให้ หลุดหนี้ แล้วก็ค้าขายดีๆ หลุดหนี้แล้ว
ค้าขายดีๆหลุดหนี้แล้วเป็นยังไงแม่ ขายข้างนอกก็ได้หลักพัน
ขายในข้างในนี่ได้หลักหมื่นค่ะ
หนูไม่ถามเยอะแล้วแม่เพราะหนูคอแห้ง หนูขอลูกนึงค่ะแม่ค่ะ
ค่ะ ชื่นใจ หวานมาก

มีเงินเหลือใช้ปลดหนี้ได้ต้องหาโอกาสมากันให้ได้สักครั้งในชีวิต
ดีไม่ดีอาจจะเป็นเศรษฐีได้โดยไม่รู้ตัวนะครับ
ของแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่ไม่ต้องรีบร้อน
เพราะตอนนี้เนี่ยครับทางสถานที่ปิดปรับปรุงอยู่

นี่แหละครับเรื่องดีที่อยากบอกต่อให้กับแฟนรายการ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีที่มอบให้กับเหล่าว่าที่เศรษฐีทุกคน
กลับมาพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าห้าโมงเย็น
วันนี้หมดเวลาแล้วขอลาไปก่อน